รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ดีความคิดที่ดีอยู่ร้านแล้วมันเครียด

เขาค้อสวยมาก
มีกังหันลมใหญ่มาก
แล้วก็ภูทับเบิกกะหล่ำปีดอกใหญ่มาก

เดอะมอลล์ก็มี เดอะมอลล์ก็มีขาย
รู้ยังไงเดี๋ยวมอมีกะหล่ำปี

เจ๊โทรไปจองตั๋วเครื่องยัง

กระกระกระกระด้ง กรรมไก่ ไอ้

ก็ถอดหัวบินไปได้เพราะเป๊กเป็นกระสือ
ไปรถทัวร์ไม่เอาไม่ชอบคนเยอะ
แล้วก็ไปแล้วก็เข้าห้องน้ำลำบากด้วยรถทัวร์

รถเรามันสบายเกินไปไปอันนี้ดีกว่า

ไฟเลยวะเจ๊ โอ้โหรถไฟ รถไฟไง

ไปอะไปรถไฟดีกว่ากระฉุกกระฉักกระฉุกกระฉัก มา อ้าวถ้างั้นต่อตู้เลยต่อ ตู้เลย
เดี๋ยวผมเป็นผัวเองนะ เออ ต่อนะคอม ครับ อ่าผม
ต่อ ต่อตู้

ติดหน่อยดิ เออ ต้องติดเลยเหรอ

ทางจากหัวลำโพงติ้งตึงตังติ้งตึงตังติ้งตึงเต้เฮ้
รถไฟผ่านสาเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทิ้งติ่งตั้งทิ้งติ่งโป๊ะปะต้น
รถไฟผ่านศาลเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รถไฟผ่านลพบุรีเจอลิง

ก็บอกนี่ผ่านสารประการบอกเจอลิง ติงติงติงติงติงแล้ว

มาอยุธยาเจอกิ่งไม้
ลบ

นี่รถไฟผ่านเตี๋ยว

ทำไม กี่อำเภอ เขาไม่หลบใช่ไหม

มาขายของเยอะแยะ มากมาย เอาละ

เฮ้ย นี่ขายอะไรเนี่ย

ทะลึ่งมาเนี่ยขายอะไร ขาย

ขายรถ

จับไข่แข็งปัง

ขายกระจับขายไข่ขายขนมปัง

จับไข่แข็งปัง

ดิวดิว ออกแล้วจ้า พี่จ้า

ก็นี่เวลานี้มันบ่ายสามแล้วก็มันก็ออกแล้ว
มาขายเรียงเบอร์ ใช่ อ๋อมาตรวจกัน มาโถใจหายใจคว่ำพ่อค้าแม่ค้าท่านต่อไป

เพชรบูรณ์นะเขาบอกแล้วกังหันลมก็มีหลายอย่าง
แล้วอากาศเพชรบูรณ์นะดีทั้งปีเลยพี่บอล

มันไม่ได้มีที่เดียวนะมันมีต้องหลายที่นะเบิร์ด เยอะ

ที่ไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยว
จังหวัดเพชรชบูรณ์สำหรับบุคคลทั่วไป
แห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
น้ำตกศรีดิตเขาคอ
เขาตะเคียนโงะ สาม.
ทุ่งแสลงหลวง
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

โทรมาตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สาม สอง ต้อนรับพี่อินบูโดกัน

นี่คือข้อแรกของพี่อินจ้ะพี่อินจ๋า
หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

ได้มาเยือนรายการขอท้าทายราคา

และผ่านฉลุยมา ได้ถึง ข้อ ที่ห้าและของที่มาให้ เลือกค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากทิพรสทั้งสามแบบ
คุณอินจะตอบถูกหรือไม่
วันนี้มาลุ้นกันต่อเลยครับ

ซอสหอยชนิดผงแล้วก็น้ำปลา
หอยนางรมแพง ปลาก็แพง

ที่พี่อิมคิดว่าถูกที่สุด
ราคาอยู่ที่ สิบเจ็ดบาท
ตอนแรกทายนึกว่าสิบห้าบาท
เอาล่ะซอสหอยนางรมชนิดผงต้องแพงกว่าสิบเจ็ดบาท
และราคาอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท
สุดท้ายน้ำปลาที่ทุกคนต้องมีติดบ้าน

ข้าวร้อนๆคลุกน้ำปลานะ

ต้องแพงอะไรนะพี่อินเคยเปิดร้านอาหาร มีน่าโอเค แล้วมันเจ๊ง
นะน้ำปลาต้องแพงกว่าสิบเจ็ดบาทและราคาอยู่ที่

ส้มสายชูกันเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะพี่อิน

ผ่านข้อที่ห้ามาแล้วค่ะตอนนี้สะสมมาแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาท
พี่อินพี่อินว่าจะไม่ถามแต่ว่าต้องถามมันเป็นมารยาท
หยุดหยุดหรือว่าไปต่อถ้าหยุดเป๊กให้พี่เลย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย

หรือว่าจะไปต่อเงินสามหมื่นห้ารออยู่

ไปไหนไปกันไม่ใช่เลือกสุพรรณแต่ไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ

เอาล่ะถ้าไปต่อเงิน สามหมื่นห้าพัน รอพี่อินบูโดกันอยู่ค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะพี่อิน
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

รสชาติอร่อยมากนี่นี่คือลูกพูนแห้งไร้เม
ดสามสิบกรัมกีวีอบแห้งสามสิบแปดกรัมพุทราเชื่อมหกสิบกรัมนี่คือ
ผลไม้อบแห้งทั้งสามชนิดนี้ค่ะเป็นคำถามข้อที่หกของพี่อิน

ข้อนี้มีมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทผลไม้อบแห้งทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะพี่
ชอบท่าเต้นเป๊กมาก กรัมไม่
เท่ากันนะพี่อินสามสิบกรัมสามสิบแปดกรัมหกสิบกรัม ไอ้กีวีอะลูกหนึ่งสดๆก็สามสิบห้าบาทแล้ว ใช่ แล้วเอามาอบอย่างนี้จะไม่แพงกว่าเหรอ
ดิถ้าเป็นสีทองด้วยคือหนักเข้าไปใหญ่เลยนะ

ไอ้ที่เป็นขวดอะ ขวดหนึ่งก็ยังไง
มีสิทธิ์ปิ๋วเหมือนกันนะคะพี่อิน
และเป๊กจะมาเฉลยสินค้าที่พี่อินไม่ได้เลือก

นี่คือลูกพุนไร้เม็ดที่พี่อินไม่ได้เลือกนะคะ
ราคาอยู่ที่ ยี่สิบนะหนูน้อย โอ้ ยเอาล่ะและอันที่สามพุทราเชื่อม ที่ พี่อินเลือก ราคา อยู่ที่ วิถูกเลย ว่า เอาละได้ ลุ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ สิบหก มาวัดกันที่กีวีค่ะ
ยี่สิบ ขอให้เหมือนเดิม

นี่และพุษาเชื่อมค่ะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ตอนนี้พี่อินผ่านข้อที่หกมาแล้วค่ะตอนนี้สะสมไปแล้ว
หมื่นห้าพัน บาท คุณผู้ช่วยพี่นุ้ยคุณผู้ช่วยพี่นุ้ย

ผมว่าถ้าเก่งขนาดนี้นะไม่ควรหยุดควรจะไปต่อฮะ

ถ้าไปต่อเงินห้าหมื่นรอพี่อินอยู่
แต่ว่าถ้าหยุดเป๊กให้ครึ่งหนึ่ง

ให้ครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งเจ็ดห้าร้อย

เอออ่า
ถ้าไปต่อค่ะเงินห้าหมื่นรอเห็ดเผาะเอ้ยรอพี่อิน
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เจ๊นี่น่าจะเปลี่ยนจากร้านขายของเป็น car care เป็นอะไรก็ดีนะ

ไอ้ลูกค้ามาอีกแล้ว

ครับ สวัสดีสวัสดี อืมอืมอืมโอเค อืมขอบใจมากไอ้หนู ลำลำ รวยๆเป็นเศรษฐีเป็นหัวหน้าคน โอ้สวัสดีลูกสวัสดี นั่งก่อนนั่งก่อน สวัสดีครับ
ยายมาซื้ออะไรครับเนี่ย เออ ยายโมโห

ได้ไหม เอ้าใคร

มันก็เล่นไม่รู้เรื่องไม่เคยถามก่อน
เลย โอ้โหโมโหยายโมโหหนัก ก็ยายเนี่ย ยืนอยู่ริมถนน
สักพักมีเด็กคนหนึ่งอุ้มยายไปข้ามไปฝั่งนู้น

กูเพิ่งข้ามมาจากฝั่งโน้น
วันนี้ยายอยู่ต่างจังหวัดลูก

พันสองร้อยสี่สิบสองพันสองร้อยสี่สิบสอง
นี่คนนะไม่ใช่ชามสังคโลก
ใครจะไม่รู้ว่าฉฉองก็ฉองอยู่เนี่ย แต่จิบ

แปดสิบสอง ใช่แน่เลย

คุณยายแล้วนี่แล้วนั่งรถมาไงมาที่นี่ฮะ
พอจะมานี่ก็นั่งรถเมย์ต่ออีกที

ให้คนแก่อย่างยายนั่งสักคน โอ้ยตายแล้ว
ว เออแล้วสักพักหนึ่ง มีผู้ชายลุกให้ยายนั่ง แต่คนบนรถวิ่งลงรถหมดเลย เอ้ยใจดี
เอ้าทำไมอะเขาเป็นโรคเหรอ?
ไม่ใช่คนลุกที่มาให้ยายนั่งอะคนขับลูก

แล้วใครจะไปขับต่อละยายปะโถ
มีเรื่องโจ๊กมาคุยตลอดนะ บ้า ยาย เห็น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
มาดูกันต่อว่าคุณยายจะมาซื้ออะไร
พร้อมกับคำถามข้อที่เจ็ดของคุณอิน
ซึ่งใกล้เงินแสนมากแล้ว
พักสักครู่เดียว